ช่วงนี้ก็อยู่กับครอบครัวบัวหลวงไปวิเคราะห์ไปดูภาพรวมของเศรษฐกิจกันค่ะ
วันนี้พูดคุยกับสองท่านนะคะคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส
รวมถึงคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะคะนักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงด้วย

เมื่อวานนี้ครับตลาดทุนไทยก็พยายามขึ้นไปจุดสูงสุดเดิมนะครับพี่เนท
ก็คือแถวๆ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ จุด นะครับ แต่เมื่อวานนี้ปิดขาดไปนิดเดียว ไม่เยอะมากนะ ครับเออ
ขาดไปจุดกว่าๆ อ่า จุดกว่าๆนะครับ แต่ในระหว่างวันนี้ค่อนข้างผันผวนนะครับน้องมาร์คครับ
ก็คือมีการปรับตัวลดลงในช่วงเช้า แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ยถึงปรับตัวขึ้นค่อนข้างสูงทีเดียว นะครับ ครับ
ก็สำหรับใครที่ลงทุนช่วงนี้ก็อาจจะต้องติดตามข้อมูลกันหน่อยเนาะนะครับ
เพราะว่าตลาดหุ้นดูแล้วสร้างฐานอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จุด ก็ถือว่าลงมาต่ำแถวๆนี้ดึงกลับดึงกลับ มีแรงซื้อกลับตลอดนะนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นักลงทุนครับอ๋อมีแรงซื้อกลับตลอดนะ

ขึ้นไปแตะ สองหมื่นหกพัน จุด แล้วก็ปรับตัวลดลงมา
แต่เมื่อวานเนี่ยคาแล้วนะ ติดแล้วนะครับ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบห้า จุดนะครับ ตอนนี้ดาวโจนส์

ออกมาก็บอกว่าเงินเฟ้ออเมริกาขยายตัวได้ในระดับปานกลาง
ค่าแรงปรับตัวสูงขึ้นนะครับ
แล้วก็ผมว่าส่วนนี้ทำให้เงินบางส่วนไหลกลับเข้าไปในเงินดอลลาร์นะครับครับผม
เราเลยเริ่มเห็นค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งประเด็นที่ต้องติดตามต่อก็คือช่วงประมาณปลายเดือนนะครับ
เดี๋ยวจะมีการประชุมดอกเบี้ยอีกทีหนึ่ง อืม
ก็ต้องติดตามนะ น่าจะคงนะส่วนใหญ่คนคาดว่าคง
ปีนี้คาดว่าจะสองครั้งใช่ไหม สองครั้งครับ นะครับ

เพราะว่าอังกฤษก็ปรับลบลงมานะครับ

เป็นเขาบอกว่าเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ
ใช่ครับนะครับแล้วก็ทางเยอรมันรู้สึกว่าลบมา๖๒จุดนะครับหรือประมาณ๐๔๗เปอร์เซ็นต์
ครับ ทีนี้ตัวอีกตัวหนึ่งที่ไม่น้อยหน้าฮะไม่พูดถึงไม่ได้คือญี่ปุ่นครับ
เมื่อเช้านี้นี่บวกไปทะลุ สองหมื่นหกพัน จุด เอ้ย
จุด สองพันสี่พัน โอ้มันใกล้กันมากนะ
เออเหมือนพยายามมันจะไปสองหมื่นหก ไม่แน่ เขาจะแซงกันไหม
เพราะญี่ปุ่นต้องบอกญี่ปุ่นนี่จริงเป็นประเทศที่เศรษฐกิจใหญ่มากนะครับ อืม
เพราะว่าญี่ปุ่นก็ไม่ได้แค่ทำแค่ภายในประเทศอย่างเดียว
ส่งไปทั่วโลกเหมือนกันนะครับ ทีนี้

คือถ้าสังเกตท่านผู้ชมสังเกตเวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ ครับผม
คือถ้าเดินเจอคนญี่ปุ่นสักสิบคนเนี่ย
ผมว่าจะเจอคนสูงอายุประมาณสัก หนึ่งถึงสอง คน
ค่อนข้างเยอะนะครับ จริงๆอย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เยอะ
เขามีปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากร

ก็คือเป็นสังคมสูงอายุ

ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยก็คือทุกปี

รวมไปถึงคือมันกลายเป็นปัญหาสังคมไปแล้ว

อายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป มีแนวโน้มที่จะ

ถ้าเงินมีไม่พอต้องทำยังไงล่ะ
เพราะฉะนั้นก็การสังคมสูงอายุก็จะมีปัญหาตามมาบางส่วน
นะครับก็ต้องติดตามนะเพราะว่าการที่ขาดวัยแรงงานเนี่ยอายุน้อยเนี่ย
มีปัญหาตัวเลขตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ

นะครับ เพราะว่าถ้าคนสูงอายุเยอะๆไม่กล้าใช้เงิน

ใช่ครับของบ้านเราเนี่ยสไลด์แรกจะเป็นสัดส่วนประชากรของบ้านเราครับ
ก็จะเห็นว่าอย่างปี สองห้า สองพันห้าร้อยสาม นะครับ
ตอนนั้นเขาบอกว่าเป็นช่วงที่ สัดส่วนประชากรไทยเป็นแบบพีระมิด

ใช่ หลังจากนั้นท่านผู้ชมลองไล่มาทีละภาพครับมา สอง สาม สี่ สาม เนี่ย

พีระมิดฐานเริ่มหนาขึ้นมากองตรงกลางแล้ว

จะเห็นว่าฐานเนี่ยแทบจะหายเลยนะ
มากองอยู่ตรงกลางค่อนข้างบนหมด
ปัญหาสำคัญมันคือในอะไรน้องมาร์ค
อันที่หนึ่งคืออัตราการเกิดของบ้านเราเนี่ยน้อยลง
เพราะว่าคนเราไม่ค่อยมีลูก

คนเราไม่ค่อยมีลูกเดี๋ยวนี้สังคมครอบครัวเป็นครอบครัวเดี่ยวกันมากขึ้น

ประชากรของบ้านเราเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคนสูงอายุ
ใช่นะครับทีนี้มาดูมาตรการภาครัฐแล้วกัน

จากเมื่อก่อนเรามีบุตรเราเอาไปลดหย่อนได้แค่คนละหมื่นห้าสูงสุดสามคน

ปีที่แล้วเนี่ยกลายเป็นคนละสามหมื่นไม่จำกัดจำนวนคน

คอรมออนุมัติมาเมื่อวันที่ สิบหก ครับครับผม
เขาบอกว่าคนแรกเนี่ยบุตรคนแรกลดหย่อนได้ก่อน สามหมื่น บาทต่อคนนะครับ
แต่ตั้งแต่คนที่สองขึ้นไปได้เป็นคนละ

ไม่จำกัดจำนวนคนเหมือนเดิมนะ จะมี สิบเอ็ด คนก็ได้
แต่สำคัญนะครับได้ค่ารถหย่อนมาได้เงินคืนมา

ในสไลด์สุดท้ายน้องมาร์คเอาอะไรมาฝากบ้างครับ
อันนี้ผมลองคำนวณนะว่าถ้าเกิดเราลดหย่อนทั้งเรื่องค่าคลอดบุตรนะครับ
ค่ารถหย่อนบุตรสมมุติกลมสักปีละแสน

ฐานภาษีสักสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ถ้าลงทุนเดือนละ หนึ่งพัน ครับในตลาดหุ้นไทย
ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะฮะ

แสนห้าพัน บาท โอ้โห สิบปีนะ เดือนละพันนะครับ สิบปีเลยนะใส่เดือนละพัน ถ้าสิบห้าปีล่ะ

โหป่านนั้นลูกโตพอดียกให้ไปเลย

หรือถ้าใครอยากภาษีใต้มาละเดือนละพันออมเพิ่มอีกสองพัน

คูณสองไปฮะจากสิบปี สองแสนห้าพัน จะกลายเป็น สี่แสน
แล้วถ้า ยี่สิบ ปี เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้า ก็จะกลายเป็นประมาณล้าน
โอ้โหถ้าเกิดสามสิบปีนี้ได้ไปเกือบห้าล้าน

เพราะฉะนั้นมาตรการภาครัฐก็จะช่วยให้เราสนับสนุนการมีลูกนะ
แล้วพอได้ผลตอบแทนภาษีขึ้นมาก็เอามาวางแผนลงทุนนะให้ลูก
สร้างอนาคตให้ลูกด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่เหมาะสม
แล้วก็เริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ครับ เริ่มมีบุตรตั้งแต่วันนี้เลย
จะได้ไม่เกิดปัญหาประชากรในอนาคตนะครับ

ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ
ก็เป็นคำแนะนำกันไปแล้วนะคะจากนักวางแผนการลงทุนนะคะ
ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีการให้ลดหย่อนเรื่องของการมีบุตรเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็ใครวางแผนกันอยู่ก็ไปวางแผนกันต่อเนื่องได้เลยนะ